สำหรับนักแสดงสาวสุดแซ่บอย่างดิวอริสรา
และการแต่งงานทั้งทีเนี่ยก็ไม่พลาดค่ะ
แต่ว่าแหมชุดเจ้ากรรมของสาวดิวนี่แหละค่ะทำพิษ
เพราะว่าวันที่เธอไปร่วมงานแต่งบี้กับกุ๊บกิ๊บที่โบสถ์

ชุดของเธอดูไม่เหมาะสมสำหรับการเข้าโบสถ์สักเท่าไหร่
จนเกิดเป็นประเด็นดราม่าร้อนวงการบันเทิงขึ้นมาค่ะ

ที่ร่วมเป็นเพื่อนเจ้าสาวให้กับสาวกุ๊บกิ๊บ

ก็ทำให้งานเข้านางร้ายหน้าสวยดิวอริสราอย่างจัง
เนื่องจากเจ้าตัวสวมชุดเรสสั้นร่วมพิธีในโบสถ์
ทำให้ชาวเน็ตออกมาวิจารณ์ว่าแต่งตัวไม่เหมาะสมวันโซเชียล

เพราะชุดเพื่อนเจ้าสาวที่สั่งตัดมา
เพื่อใช้ในงานพิธีเสร็จไม่ทัน
เจ้าตัวจึงต้องใส่ชุดที่เตรียมไปเอง
ซึ่งก็เตรียมใจไว้แล้วว่าน่าจะถูกตำหนิ
แต่คิดว่านี่คือวิธีการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดแล้ว

ก็อยากจะอยู่ร่วมในวันสำคัญของเพื่อนรักค่ะ
อ๋อที่มันเป็นชุดขาสั้นใช่ไหมคะ

ว่ามันมีแอคซีเดนบางอย่างนิดหน่อย
ที่ว่าชุดเพื่อนเจ้าสาวไม่มา

แล้วก็เพื่อนเจ้าสาวทุกคนไม่มีชุดใส่
ในขณะนั้นเราก็ต้องแก้ไขสถานการณ์

เพื่อที่ว่าเราจะได้มีชุดใส่ไปงานเพื่อนเรา

ทุกคนก็บอกว่าข้ามพิธีเพื่อนเจ้าสาวไปเลย
แต่ด้วยตัวกุ๊บกิ๊บเองคือพูดแล้วว่า

เพื่อให้แบบมันออกมาที่ดีที่สุดอะค่ะ
ตอนแรกชุดของเราคือแขนยาวเรียบร้อยจริง

มันก็ต้องแก้ไขสถานการณ์ได้ดีที่สุดเท่านั้นนะคะ

มันก็ต้องออกมาเป็นตามแบบนั้นนะคะ
ซึ่งก็ต้องขอโทษด้วยจริง
เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้น

ไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ในพิธีโบสถ์แต่
แต่มันเป็นการที่เราทำให้ดีที่สุด